ผมโหลดแล้วคุณโหลดหรือยัง

Action. แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุก ไออภิสดากระคงคาค่ะ
ที่แม่บ้านควรรู้ พร้อมปราบทุกปัญหาและ
กับทุกเรื่องวุ่น เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง คุณน้อง วันนี้วัน ค่ะวันศุกร์ละ
วันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์
แล้วก็ยังมีความสนุกสนานมาเสิร์ฟหน้าจอคุณผู้ชมนะคะ

พฤติกรรมสุดยี้ของสามีหรือคุณภรรยา
ที่คุณรับได้มีอะไรบ้าง
โอ้โหอย่างนี้ก็คันปากแล้วสิคะ
สุดยี้แต่รับได้ใช่ไหม คือบางทีเนาะ ใช่

นั่งคิดกันอยู่เลยว่าอะไรบ้างนะที่แบบ
ยี่แต่รับได้ เออท่านนั้นนะคะ คุณได้สิทธิ์นั้นในช่วงนี้เลยค่ะ นั่นน่ะสิ
ช่วงประเด็นประจันบาน
ประเด็นประจันบาน
พี่กาวเชื่อว่านะคะทุกคู่ที่แต่งงานกันไปแล้วนะคะ
อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะใช้ชีวิตร่วมกันนอนด้วยกันเนี่ย
มักจะมีพฤติกรรมที่แบบว่า บางอย่างมันไม่ค่อยแบบเข้าใจกันเท่าไหร่
มันต้องปรับตัวเหมือนกับว่าพอแต่งงานไปแล้วมันต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
จนในที่สุดเนี่ยมันอาจจะแบบเป็นกลายเป็นพฤติกรรมที่แบบ
อืมไม่โอเคอะมันไม่ใช่อะ
มันรักกันแล้วไงพอมันรักรักกันมันก็ต้องรักกันให้ได้ใช่ไหมก็ต้องแบบ อะ อี

คุณน้องยัง ไม่ ยังไม่ได้ อยู่ด้วยกันก็เลย ไม่รู้ใช่ไหมว่า อะไรเป็น แฟนสมมติ เป็นแฟนกัน เออเออเออ
แต่ก็จะมีแบบสมมุติถ้าไปเที่ยวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าอยากเข้าห้องน้ำต้องกลับบ้าน
ไม่คือเข้าห้องน้ำนี่คืออึอย่างนี้เหรอ ใช่

เอาจริงแล้วบอกเข้าห้องน้ำสาธารณะไม่ได้เหรอ?

เออเนี่ยแหละแต่น้องก็ต้อง
โอเคได้ไปกลับบ้าน
จริงเหรอ จริง
อะแหมคุณผู้ชมมีไหมคะ

ชอบเป่ากลิ่นปากใส่จมูก

บางทีนั่งกันอยู่ดีมันก็แอบตดอะไรอย่างนี้

เป็นบางครั้งไม่ได้ตบทีนานๆสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขินเลยอะ

คือเป็นเรื่องที่มันต้องสนิทกันจริงไง
ถ้าไม่สนิทจริงก็ไม่ได้เห็นพฤติกรรมอะไรแบบนั้น

ถ้าอย่างนี้พี่กาวว่าปากเราหอมแล้วทุกอย่างเราก็หอมแล้วงั้นเราพร้อมเลยไหม